ครับมีเรื่องที่ชวนให้คุณมาพิสูจน์
มาพิสูจน์เครื่องออกกำลังกายนี้

เอาว่าไงล่ะครับมันมันออกเองอะคุณ
เครื่องมันอะไรนะทำงานเองอะคุณ

เครื่องออกกำลังกายเวลาที่เราไปโยกแบบนี้
เออมันถึงจะ ตามสนามเด็กเล่น มันต้องมีคนโยก
แต่นี่ล่ะคุณไหนล่ะคน

และเครื่องออกกำลังกายนี้อยู่ในวัด
แต่เขาบอกกลางวันแสกผียังหลอกได้เลย

ถ้าสมมุติว่าอยู่ในโรงเรียนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง

เออผีรักสุขภาพผีอยากออกกำลังกายเหรอฮะ

คลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งถ่ายมาได้จากวัดคลองเรียน

เป็นอุปกรณ์ที่ต้องโยกเอาคุณ

เจ้าของโพสต์บอกว่าเจอจะมากับตัวเอง
เขาเองก็สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ

นั่นสิ มันเล่นอยู่มันออกกำลังกายอยู่
หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ขนลุกตามไปด้วย
ใช่ค่ะขนลุกตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยเนี่ยดิฉันงงมาก
เขาบอกคล้ายกับมีพลังบางอย่างนะฮะเกิดขึ้นทำไมมันถึงขยับได้
แต่มีหลายคนก็วิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์
เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับอย่างแน่นอน
มันมีพลังจนพลังงานจน
ที่มันเกิดจากคนที่เล่นคนก่อนหน้านี้มาเล่นทิ้งไว้

ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองที่วัดแห่งนี้
ใช้หลักพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อน
ด้วยการไปใช้มือโยกไอ้เครื่องเล่นเนี่ย

ไม่ได้ไปยืนนะลองใช้แค่มือโยก
ออกแรงโยกไปประมาณสิบวินาทีอย่างแรง

โยกถี่ใช่ไหมโยกรัวเลยนะฮะ
ลองปล่อยมือเนี่ย

ถึงได้บอกมันมีพลังงานอยู่
มันก็โยกอยู่ได้เป็นเวลานานพอสมควร
จนกว่าทีมของเราจะไปจับให้มันหยุด
ซึ่งนอกจากทีมข่าวที่เข้าไปพิสูจน์แล้ว
ก็ยังมีชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้เห็นคลิป

เพราะสงสัยว่าจริงแล้วเป็นสิ่งลี้ลับ

ได้รับคำตอบเช่นเดียวกับที่ทีมข่าวของเรา

คือน่าจะมีคนเข้าไปโยกเล่นก่อนหน้านี้
แล้วก็เล่นเสร็จก็วิ่งไปเลย

แล้วบังเอิญเจ้าของโพสต์เขาขับรถผ่านมาพอดี
ก็เลยเห็นเครื่องเล่นมันขยับเองนะ

ใช่ทางเจ้าของโพสต์ยืนยันบอกว่า
ก็ไม่ได้ต้องการทำให้เกิดความตื่นตกใจกัน
เพียงแค่มันผ่านมาแล้วมันเห็น ก็ถ่ายไว้ก็เท่านั้นเอง
ตัวเขาก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ขอโทษหากว่าคลิปนี้จะส่งผลกระทบต่อทางวัดหรือว่าองค์กรใกล้เคียง
ซึ่งก็กระจ่างแล้วนะครับว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับ
แต่เป็นหลักการทางด้านฟิสิกส์เท่านั้น

เจ้าเครื่องเล่นออกกำลังกายเครื่องนี้นะ
ก็จะไม่ได้ใช้เพื่อออกกำลังกายแล้ว
ก็จะมีน้ำแดงมีพวงมาลัยมีอะไรไปตั้งอยู่

มีอะไรสีขาวไปอยู่ที่เครื่อง
ป้งใช่ไหมกลายเป็นเครื่องรางของขลังไปนะฮะ
เป็นว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตามหลักฟิสิกส์นั่นเอง
ใช่ กระจ่างกันไปค่ะนะคะ